ที่ปากน้ำปรานซึ่งเป็นอ่าวประจวบคีรีขัน
เกิดเหตุเรือบรรทุกแก๊สเขาไปชนกับเรือประมง

แต่ว่ามีลูกเรือลอยคออยู่ในทะเลสี่คน
ตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยนะคะ
เมื่อบ่ายวานนี้ศูนย์ประสานการปฏิบัติ
ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขต
หนึ่งหรือว่าสอนชนเขตหนึ่งจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งค่ะบอกว่ามีเรือบรรทุกแก๊ส
ชนกับเรือประมงจมในทะเล
บริเวณปากน้ำปรานอ่าวประจวบคีรีขัน
ห่างจากชายฝั่งประมาณสิบสามไมล์ทะเล
หลังรับแจ้งพลเรือโทบรรจบโพแดง

และผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่๑
สั่งการให้เรือตำรวจน้ำหก
ซึ่งอยู่ในพื้นที่พร้อมเรือประมงที่อยู่ใกล้เคียง

ลอยคออยู่ในทะเลสี่คนได้สำเร็จ

ชื่อว่าเรือพิชัยสมุทร๑๒
มาจากแม่กรองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ในสภาพถูกชนจมลงโผล่เหลือเพียงหัวเรือเท่านั้น
ส่วนเรือบรรทุกแก๊สที่ชนชื่อว่าเรือ
หลังจากชนแล้วนะคะก็หลบหนีไป

มีเรือประมงเห็นเหตุการณ์แล้วก็บันทึกภาพไว้ได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะได้ลากเรือประมงที่ถูกชน
แล้วก็จมลงทะเลเข้าใกล้ฝั่งแล้ว
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปค่ะ